แต่ว่าจะเป็นข่าวดีอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
หายหน้าหายตาจากจอไปพักใหญ่นะคะสำหรับซุปตานุ่มเจมส์จีรายุค่ะ

หลังจากบินไปร่วมทำโปรเจกต์ใหม่กับทีมงานแดนปลาดิบนานเกือบเดือนเลยทีเดียวค่ะ
ล่าสุดนะคะเจ้าตัวก็กลับมาถึงเมืองไทยค่ะ
ที่ก็ได้ประเดิมงานภาคครั้งแรกในชีวิตนะคะ
โอ้อ่านข่าวไปวัน ก่อนไงมีเมสเจด้วยอืม
ใช่ก็เป็นอะไรนะไอ้จรจัดใช่ไหม

จากนั้นก็ยังเผยข่าวดีให้กับแฟนคลับที่รอชมผลงานแดนปลาดิบได้เฮกันอีกด้วยค่ะ
จะมีทั้งงานเพลงแล้วก็ผลงานถ่ายแบบออกมาในช่วงเดือนเมษายน
ปีหน้าก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยน่าจะได้ติดตามกันนะคะ
งานที่ญี่ปุ่นครับก็จะมีตั้งแต่งานเพลงด้วย
เดี๋ยวอาจจะมีงานถ่ายแบบเดินแบบบ้างอะไรอย่างนี้ครับ

ถ้าเกิดว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นจริงจังน่าจะเห็นตอนประมาณ เมษาครับ
คือฤดูใบไม้ผลิของที่ญี่ปุ่นเขาครับ

ก็แล้วแต่ช่วงแล้วก็พยายามกะวันดี
ไม่อยากให้มันกระทบกับงานที่นี่ด้วยครับ

แล้วก็คือที่ญี่ปุ่น
ต้องต้องพูดภาษาญี่ปุ่นได้ในระดับหนึ่งเลย

ตานุ่มก็ขอเคลียร์ประเด็นข่าวเมาส์กรณีที่
กลายเป็นดาราหน้าใหม่ตลอดเวลา

หมายถึงว่าหน้าเนี่ยเปลี่ยนเบ้าหน้าไปทำอะไรมา

ไปทำศัลยกรรมมานั่นเองนะคะ
เขาบอกว่าสังเกตดีคางเจมส์จีรายุตอนนี้แม่

เพราะว่าเจอข่าวเมาส์เรื่องศัลยกรรมมาหลายครั้งแล้ว
ยืนยันว่าทั้งหน้าเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลย

มีคนจับผิดว่าคางเรามันดูแบบทรงแปลกๆ

เพราะว่าภาพพวกนี้ก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
คือคางจริงมันเป็นแบบคือมันเป็นรอยอย่างนี้ครับ

เป็นอย่างนี้มาตลอดถ้าเกิดว่าลองแบบว่าย้อนดู

แล้วก็ไม่เคยแบบว่าทำศัลยกรรมไม่เคยผ่าไม่เคยอะไรเลยครับ

ก็ตั้งแต่เด็กไงตอนนั้นอาจจะเป็นแบบ
เบบี้แฟทอยู่หน้ายังอาจมีแก้มอยู่ตอนนี้ก็เข้าที่เข้าทางแล้ว
ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะหนุ่มเจมส์เขาว่าอย่างนั้น
ใช่น่าเปลี่ยนไปได้ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่า